เรื่องของปากท้องเรื่องการทำมาหากิน
คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรงน้ำก็จะแห้งขอด
แต่ชาวบ้านเขามีวิธีในการที่จะหารายได้ค่ะ
เขาก็จะคว้าจอบเสียมนี่แหละไปขุดหารากบัว
เพราะว่าช่วงนี้หน้าแรงเนี่ยพอขุดหาเนี่ยมันจะได้รากบัวเยอะ
แล้วก็สามารถทำร้ายได้ได้ด้วยนะคะ

เขาเรียกว่าเดินลงไปในบ่อเลย
แล้วก็ไปเด็ดไอ้บัวที่มันโตแล้วเออแล้วก็แกะกินอร่อย
แต่ว่าอันนี้ชาวบ้านเขาคว้าจอบสิวออกมาขุดหารากบัว

เป็นชาวบ้านกุฎเป่งในตำบลแก่งเลิงจานในอำเภอเมืองมหาสารคามนะคะ
เขาบอกว่าช่วงที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานแห้งขอดลงเนี่ย
ช่วงหน้าแรงแบบนี้ขุดหัวบัวได้ก็จะเอามาออกสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
นางน้อยคำบุญตรีชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เก็บน้ำแก่งเลิงจานมีบัวหลวงขึ้นเยอะค่ะ
แต่ละวันเนี่ยเขาออกไปขุดเนี่ยได้รากบัวเยอะมาก
พ่อค้าแม่ค้าก็จะมารอรับซื้อกิโลกรัมละสามสิบบาท
เขาบอกว่าตกวันหนึ่งนะคะมีรายได้ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนี่ต่อวันนะ
ถามว่ารากบัวทำอะไรได้บ้างพี่ก๊อฟไม่เคยกินใช่ไหมคะ
รากบัวนี่นะเอาไปประกอบอาหารทั้งหวานก็ได้คาวก็ได้รากบัวเชื่อม

กบัวเชื่อมก็ได้รากบัวต้มน้ำตาลก็ได้อันนี้เป็นของหวาน
ส่วนอาหารคาวใส่ในต้มยำผัดแกงได้สารพัดแบบ

คือมันจะมันจะคล้ายมันจะมีความกรึบนิดนึง คล้าย มันจะเหมือนอารมณ์เหมือนมันไหม
คล้ายแต่อาจจะกรอบกว่านิดหน่อยลักษณะแบบนั้นหลายคนชอบกินมาก
ไปต่อกันที่บ้านบางแก้วตำบลท่านางามอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะ
ยังทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของประชาชนที่จะมาเที่ยวชม
เจ้าของสวนองุ่นซึ่งก็คือนายบุญส่งเนี่ยเขาบอกว่า
แบ่งที่นามาปลูกองุ่นสี่ไร่ตอนแรกก็คือลองดู
ตอนนี้เนี่ยเก็บผลผลิตออกขายได้แล้ว
พันไว้มะละกาเนี่ยนะคะมีรสชาติหวาน
กรอบแล้วก็อร่อยตอนนี้กำลังออกผลดีเลย
ขายได้กิโลกรัมละห้าสิบบาทเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ผิวองุ่นเนี่ยอาจจะยังสวยไม่พอ
ประชาชนเขาก็เดินทางมาเลือกซื้อกันไม่ขาดสายเลยนะ
เขาบอกตอนนี้ตัดขายไปกว่าแปดร้อยกิโลกรัมแล้วกิโลกรัมละห้าสิบบาทอะ
ใครสนใจอยากจะซื้อองุ่นอร่อยกรอบไปทาน
หรืออยากมาชมสวนองุ่นติดต่อพี่บุญส่งได้เลยนะคะ
ห่างจากตัวเมืองพิศนุโลกแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ถ้าใครไม่แน่ใจเส้นทางไปไม่ถูกเนี่ย
โทรไปสอบถามได้ที่หมายเลข
เก้า สาม สอง สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นี่เราขึ้นให้หน้าจอแล้ว

บุญส่งอยากไปซื้อองุ่นไปทางไหน

เออจะได้ไม่ต้องไปแบบเกอร์อะไรอย่างนี้
แต่ก็ไปถ่ายร่งถ่ายรูปได้นะคะ